ว่าอะไรหรือใครส่งคนแบบนี้มาเกิดดิฉันไม่รู้หรอกว่าอะไรส่งมาเกิด
แต่ถ้าเกิดว่าตายไปตกนรกแน่นอนคนนี้ ข่มขืนลูกในไส้ของตัวเอง
สองคนเลยนะคะคนโตอายุสิบเอ็ดขวบคนเล็กอายุสี่ขวบ
เด็กอะ เด็กยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะค่ะ
แม่บอกว่าทนไม่ไหวแล้วเพราะมันทำมาเป็นปีแล้วนะคะ
สุดท้ายมาร้องนี่ค่ะคุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนา
เนี่ยแม่ต้องมาร้องกับคุณปวีนาแบบนี้ค่ะว่าลูกสาวสองพี่น้องเนี่ย
ถูกพ่อแท้ข่มขืนแม่ของเด็กเล่าบอกว่า
อยู่กินกับ นายเอก มานานกว่าสิบกว่าปีแล้ว
แล้วก็มีลูกสาวด้วยกันสองคนคนโตเนี่ยอายุสิบเอ็ดขวบ
คนที่คนที่สองหรือว่าคนเล็กเนี่ยอายุสี่ขวบ
ศัยอยู่ในห้องเช่าภายในซอยวัชรพลย่านบางเขน นายเอกนิสัยคือชอบดื่มเหล้า
หากวันไหนเมาก็จะไม่ไปทำงานช่วงหลังมักจะอยู่ในห้องเช่ากับลูกสาวคนโต
ตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดเอกใจอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ
กระทั่งเมื่อปีที่แล้วเห็นคาตาเลยว่าในเอกใช้ผ้าห่มคลุมโปรงกำลังกระทำอนาจารลูกสาวอยู่
ก็เลยต่อว่าไปพอต่อว่าเสร็จปุ๊บทะเลาะกัน
นายเอกเนี่ยมาทำร้ายร่างกายเธอพร้อมกับขู่ฆ่าแล้วแอบ กระทำกับลูกสาวคนโตเรื่อยมา
ยังไม่มีจิตสำนึกอีก ลูกสาวคนโตก็ไม่กล้าขัดขืนเพราะกลัวว่าพ่อเนี่ยจะทำร้ายช่วงหลังค่ะ
คุณผู้ชม มันร้ายลึกไปกว่านั้นนะ พ่อคนนี้ มันไปกระทำย่ำยีกับลูกสาวคนเล็ก ด้วย
แล้วคนโตเนี่ยโดนหลายต่อหลายครั้งแม่ทนไม่ไหวพาทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
หอบหนีมา มาขอความช่วยเหลือจากคุณปวีนาค่ะตำรวจสุดท้ายไปคุมตัวนายเอกได้
พ่อใจอมหิตผิดมนุษย์คนนี้เนี่ยนะคะ พ่อเนี่ยก็ยอมรับยอมรับบอกว่า
ก่อเหตุไปเพราะว่าเมาแล้วทำแบบนี้มานานเป็นปีแล้วแต่ตอนหลังไม่ได้ทำแล้วนะ
ไม่ได้ทำแล้วสารภาพทำไปเพราะเมาและที่สำคัญคุณฟังดีนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าก็ทำไปเนี่ยที่นานเป็นปีเพราะเห็นว่าลูกสาวคนโตเนี่ยไม่ได้ขัดขืนอะไร
นึกว่าสมยอม แล้วก็ไม่เคยขู่ทำร้ายภรรยาเพียงแต่โพสต์เฟซบุ๊ก
เพราะโกรธที่ภรรยาพาลูกหนีออกไปจากบ้าน อืมถ้าตอนนี้น้องอายุสิบเอ็ดปีและทำมาหนึ่งปีและ
อาจจะกว่าด้วยนะเก้าปีถึงสิบปีเหรอตอนที่เริ่มถูกกระทำ